สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนัทชายกิตโมกกับรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
ช่วงนี้ประเทศไทยต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
ที่พัดถล่มเข้าประเทศในหลายพื้นที่
ทำให้มีลูกเห็บตกแล้วก็มีฝนตกหนักนะคะ
ซึ่งจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าเลยนะคะ
โอ้โหเราไปตรวจสอบรายภาคกันนะคะว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
มีพายุฝนฟ้าขนองในภาคเหนือนะคะ มีลมกระโชกแรงนะคะ เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะ มีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกในบางแห่งค่ะ
ส่วนภาคกลางโอ้โหร้อนมากค่ะแล้วก็มีพายุฝนฟ้าขนองด้วย

ภาคตะวันออกค่ะมีพายุฝนฟ้าขนองและมีลูกเห็บตกในบางแห่งค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะมีคลื่นสูงหนึ่งเมตรและมีฝนฟ้าคะนองค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าออกไปนอกบ้านนะคะต้องพกร่มกันด้วยนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพราะว่าอาจเจอฝนฟ้าคะนองและฝนตกได้ค่ะส่วนใน
ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่รัฐเนวาดานะคะ ทางตอนเหนือต้องเผชิญกับโอ้โห ขาวโพลนแบบนี้เลย
หิมะตกค่ะหิมะตกหนักมากเลยในช่วงนี้นะคะ
ซึ่งนอกจากต้องเผชิญกับโควิด สิบเก้า แล้ว
ยังต้องเผชิญกับหิมะหนักแบบนี้เอาใจช่วยชาวอเมริกันกันด้วยนะคะ
ส่วนในประเทศไทยของเราค่ะที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ
มีฝนตกมีแดดออก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูแลรักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ
แล้วก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ